คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ช่วงเช้าค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
คือทางตำรวจทางหลวงได้รับแจ้งว่ามีรถตู้พุ่งชนต้นไม้
มีคนบาดเจ็บแล้วก็ติดอยู่ในรถด้วยก็เลยมีการไปตรวจสอบ
พอไปตรวจสอบรถตู้คันนี้ค่ะเป็นรถตู้มูลนิธิ
ลือชาท่าวังทองจังหวัดพยาวแล้วก็เพิ่งไปส่งผู้ป่วยเองนะคะ
ส่งผู้ป่วยที่อุทัยธานีขากลับพุ่งชนต้นไม้
กลางถนนแบบเนี้ยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเจ็บสาหัสหนึ่ง โอ้โห
เสียชีวิตคาที่สองแต่สุดท้ายเสียชีวิตหมดทั้งสามคนนะคะ
อังสุมารินเป็นพยาบาลนางสาวพัชลิตาเป็นผู้ช่วยพยาบาล
สองคนนี้คือกระเด็นออกมานอกรถนะคะเสียชีวิตคาที่นะคะ
คนขับนายพงพิสุทธิ์ตอนแรกติดอยู่ในซากรถบาดเจ็บสาหัส
นำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้สักเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ
ตำรวจสพงจังหวัดลำปางพร้อมด้วยตำรวจทางหลวงแพทย์
จ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบอุบัติเหตุแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
เป็นรถร่วมมูลนิธิลือชาท่าวังทองจังหวัดพยาว
ลักษณะคือเสียหลักชนต้นไม้เกาะกลางถนนพังยับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
บาดเจ็บสาหัสหนึ่งตอนแรกนะคะเสียชีวิตคาที่สองคนนะคะ
คนขับรถติดอยู่ในรถต้องใช้เครื่องตัดถ่างเอาตัวออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุนี้
รถฉุกเฉินมูลนิธิลือชาท่าวังทองจังหวัดพยาวคันนี้
นำผู้ป่วยจากโรงพยาบาลพยาวส่งกลับบ้านที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
คนขับรถคันนี้ชื่อว่านายพงพิสุทธิ์ศรีพรม
ส่วนคนที่อยู่ในรถเป็นพยาบาลวิชาชีพคนนึงนะคะ

อังสุมารินรักชาติเป็นพยาบาลวิชาชีพ
นางสาวพัชลิตาหงษาเป็นผู้ช่วยพยาบาล

คือพอทั้งหมดเขาส่งผู้ป่วยเสร็จจากจังหวัดอุทัยธานี
ขับรถมุ่งหน้ากลับโรงพยาบาลพยาวเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
กู้ภัยคันนี้ไปถึงที่ถนนผลโยธิน

ช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดเก้าแปดฝั่งขาออกจังหวัดลำปางนะคะ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนทางตรงนะคะ
พอมาถึงช่วงก่อนถึงจุดเกิดเหตุสักสามสิบเมตร
ยางรถด้านหน้าขวาระเบิดค่ะ
พอยางระเบิดปุ๊บเนี่ยเสียการทรงตัวเสียหลัก

นางอังสุมาลินนางสาวพัชลิตา

คนขับคือนายพงพิสุทธิ์ติดอยู่ในรถเจ็บหนักเลยนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลงาวสุดท้ายเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานว่า
เกิดจากยางระเบิดหรือคนขับหลับใน
เพราะว่าตอนที่เป็นข่าวตอนแรกเลยเนี่ยมีการคาดว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าคนขับง่วง
หรือคนขับหลับใน
แต่เบื้องต้นก็เหมือนกับว่ายางระเบิดด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ

คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ
โดยครอบครัวของนางสาวพัชลิตาหงษาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่มากับรถนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตพร้อมกับผู้ที่มาด้วยกันรวมสามศพ
ตอนนี้นางสาวพัชลิตาครอบครัวตั้งศพบำเพ็ญกุศล
อยู่ที่ตำบลบ้านหวดอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
กับแม่บอกว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเพิ่งมาทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล
เดือนนี้เป็นเดือนที่สิบเอ็ดเองนะยังไม่ครบปีเลยนะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดเอง ให้เงินที่บ้านทุกเดือน
พอทำงานได้เงินเดือนเป็นเสาหลักของครอบครัว
ส่งน้องเรียนอีกสองคนนะฮะ
คือระหว่างที่แม่เล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหคุณวัชรีบอกว่า
แม่นี่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับค่ะ
ส่วนนางสาวนัทธรินีแสนกาเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
โตมาด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
บอกว่า ก่อนที่เพื่อนก็คือนางสาวพัชริตา
จะไปที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยไปส่งผู้ป่วยใช่ไหม
เพื่อนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวนี้ได้เงินสามพันนะค่ะ
กลับมาจะเอาเงินมาให้แม่
ช่วงเที่ยงคืนของคืนก่อนที่จะเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ย
เธอยังติดต่อยังถามอยู่เลยว่าถึงไหนแล้ว
แต่ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ตอบเขาก็ติดต่อทางไลน์เลยเนี่ย
ก็เลยคาดว่าเพื่อนคงจะหลับมั้ง
มารู้ข่าวอีกทีตอนเช้า
เพื่อนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
งั้นก็ขอบคุณคนไข้สิเขาเอาเงินมาให้ก็บอกว่าขอบคุณทำไมคนไข้ทำไมไม่ขอบคุณหมอ
เขาจะให้จ้างพยาบาลไปก็ยังคุย
เล่นกันอยู่แล้วพอประมาณเที่ยงคืนหนูก็ทักหา
บอกว่าถึงไหนกันแล้ว
กลับมากันหรือยังแต่เขาก็ไม่อ่าน
บอกว่าไปส่งคนไข้ถ้าไปรีเฟอร์คนไข้
ก็จะได้เงินเพิ่มจะได้เงินพิเศษมาอีก
จะเอาเงินไปจะเอาเงินมาให้แม่
บอกว่าอยู่สามวันจะเอาเงินมากิน
ก็นิสัยดีเป็นคนเฮฮาค่ะ
เพื่อนที่รู้ก็ทักมาทักมาถามโทรมา
ว่ามันจริงเหรอเพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อกัน
เพราะที่หนูไปเห็นก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่เกิดแล้ว

ไม่เชื่อกับตาตัวเองเพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนตัวเอง
ทุกทีเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะมาเป็นคนของตัวเอง
ส่วนอีกครอบครัวที่สูญเสียเหมือนกันนะครับ
ก็คือครอบครัวของนายพงพิสุทธิ์ อายุยี่สิบสองปีนะฮะ
พงพิสุทธิ์ศรีพรมเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถ

บอกว่ารถคันเกิดเหตุนี่เป็นรถของลูกชายเลยนะ

นอกจากจะเป็นพนักงานในโรงพยาบาลแล้ว
ลูกชายก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
แล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็คือจำหน่ายโรงศพ
แล้วก็ทำเรื่องของรถรีเฟอร์ส่งคนไข้นะครับ
ล่าสุดพ่อก็เพิ่งไปเห็นสมุดของลูกชาย
วาดเอาไว้ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
เป็นภาพรถพยาบาลเป็นภาพการช่วยคน

ภูมิใจที่สุดที่ลูกชายได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก

ยืนยันว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ลูกชายไม่ได้หลับในนะครับ
เพราะว่าก่อนถึงที่เกิดเหตุเพียงห้ากิโลเมตร
ลูกชายยังไปแวะปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อขนมไว้กินบนรถอยู่เลย
แต่เท่าที่สังเกตดูรถดูพวงมาลัยดูล้อดูอะไรนะครับ

เพิ่งออกจากปั๊มมาเพราะว่าเท่าที่สอบถามทางเด็กเด็กน้องน้อง
กู้ภัยเขาก็บอกตอนยังเจอกันอยู่ที่ปั๊มปั๊มปรทเจอกันอยู่
ภูมิใจที่เขาส่งคือทำงานจนวินาทีสุดท้ายของเขาเสร็จสิ้น
คือส่งเอาคนป่วยที่เขาได้รับมอบหมาย
ไปสู่จุดหมายที่ของทางโรงพยาบาลเขามอบหมายให้

ทางด้านนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการจังหวัดพะเยา

ที่ต้องสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
เพราะผู้ตายนอกจากทำงานประจำที่โรงพยาบาล

และเป็นวิทยากรกู้ชีพกู้ภัยด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เป็นวิทยากร
ในการช่วยการอบรมของ จังหวัดพยาว
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพยาวเราด้วย
ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ถ้าหากว่าหากว่าเคสนั้นเกิดอุบัติเหตุทางด้านทางด้านจราจรเนอะ

จะไม่ไปที่ห้องฉุกเฉินใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนั้นเราจะหายไป
แล้วก็จะอาศัยน้องบอยนะ
ช่วยในเก็บข้อมูลให้เราด้วย
ใช่เวลาว่างจากไม่ได้อยู่เวร
เขาก็ไปทำกู้ชีพกู้ภัยอาสาท่าวังทอง

งานที่มีงานในวิ่งเดินจังหวัดพยาว
เราก็ขอความร่วมมือน้องเข้าไปช่วย
ส่วนคุณพ่อของนางอังสุมาลิน
พยาบาลวิชาชีพที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็บอกว่าลูกเป็นคนโตนะคะ

แล้วก็เป็นพยาบาลมาสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
แต่คุณพ่อก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่โทษใครนะคะ

คือเจ้าหน้าที่ด้านการรักษาพยาบาล

ใช่ค่ะแล้วก็คือเหตุการณ์นี้เขาก็ได้ช่วยเหลือคน

แล้วก็เป็นงานที่ต้องยอมรับว่าเครียดนะ
เพราะว่าความผิดพลาดเนี่ยมันมีทุกงานทุกตำแหน่งทุกหน้าที่แหละ
แต่ว่าหน่วยงานด้านนี้ผิดพลาดอะไรไปเนี่ย
มันคือความเป็นความตายคือชีวิตของคนไข้ทั้งนั้น
ท่านผู้ชมเคยคิดไหมว่าถ้า